มาเริ่มต้นอัปเดตข่าวคราวของนางเอกสาวหน้าหวานมินพีชยากันก่อนเลยนะคะ
ช่วงนี้เธอถึงขั้นออกตัวบอกเลยว่าสุขภาพร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
คงจะต้องหาเวลาดูแลร่างกายอย่างจริงจังแล้ว
เพราะไม่อย่างนั้นก็จะส่งผลกระทบกับงานที่กำลังทำอยู่ค่ะ
แม้ว่าสภาพจิตใจจะสตรองไม่หวั่น
แม้ถูกกระแสดราม่ากระเป๋าหรูไม่จบไม่สิ้นนะคะ
แต่ถ้าถามถึงร่างกายของนางเอกสาวหน้าหวานมินพีชยา
กลับได้รับคำตอบว่าไม่ค่อยจะแข็งแรงนัก
หลังมีอาการเหมือนเป็นไข้หวัดค่ะ
เข้าไปพบแพทย์และทานยาแล้วแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ดีขึ้น
ซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่าอาการป่วยมีผลกระทบต่องานแสดงอยู่บ้าง
ซึ่งหลังจากนี้นะคะคงต้องหันมาดูแลสุขภาพให้มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย ค่ะใช่นิดหน่อยนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่เสียงนี่ขึ้นจมูกเลยนะ ก็ช่วงนี้ก็จะมีใช่ค่ะก็จะนอนน้อยลงนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรไม่น่าเป็นห่วง เป็นเพราะอะไรโหมงานหนักไหมคะ
แบบกระทบงานเพราะงานมีทุกวันเลยค่ะแล้วก็ยังไม่สามารถหยุดได้